ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณจุธรัฐบอกไปนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศเป็นเรื่องที่เราก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะตอนนี้สี่ภาคดูเหมือนว่าอากาศจะไม่เหมือนกันเลย
ตอนนี้เหนือหนาวอีสานหนาวใต้มรสุมฝนตกนะคะ

สองจุดหลักที่จะพาคุณผู้ชมไปดูคือที่จังหวัดยาลากับนราธิวาส
ดูจุดแรกกันก่อนคือนี่นราธิวาสนะคะ
ฝนตกต่อเนื่องติดกันหลายวันแล้ว
นี่คือตอนนี้ประชาชนต้องสัญจรด้วยเรือแทนรถไปแล้วนะคะ
ตอนนี้จมอยู่ใต้บาดานแบบนี้ค่ะ
นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดนคร
ขออภัยค่ะจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ฝนตกต่อเนื่องติดกันเป็นเวลาสี่วัน

ซึ่งเป็นหนึ่งในแม่น้ำสายหลัก
ล้นตลิ่งแล้วก็ไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร
แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ราบรุ่มต่ำ

นับไปนับมาตอนนี้นราธิวาส
น้ำท่วมไปแล้วห้าอำเภอประกอบด้วย
อำเภอสุขิรินอำเภอแว้งอำเภอศรีสาคร
อำเภอจนะแล้วก็อำเภอรือสอนะคะ
ตอนนี้น้ำท่วมขัง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หมู่บ้าน ยี่สิบสี่ ตำบล
ชาวบ้านเองก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วแล้วค่ะ
นับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ประมาณ แปดพันสามร้อยสามสิบหก ครัวเรือนนะคะ
โดยเฉพาะหมู่บ้านนูโระหมู่ที่๑

ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับผลกระทบมากที่สุด
เนื่องจากเป็นต้นน้ำที่ระบาย
ระบายน้ำลงสู่แม่น้ำสุไงโกลก
ก่อนที่น้ำจะไหลสู่ปากอ่าวทะเล

โดยมีปริมาณน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนสูงเฉลี่ย

ต้องใช้เรือเป็นยานพานะ

ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของความด้วยช่วยเหลือ

ก็ทหารสังกัดกองพันธหารราบเชิงรุกที่หนึ่ง
ตอนนี้นะคะก็ได้นำรั้วไม้ไผ่เนี่ยแล้วก็แท่งบารีเออร์เนี่ย

ที่อาจจะทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบแบบนี้ค่ะ

ได้ประกาศให้ทั้งห้าอำเภอเป็นเขตภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน
พร้อมทั้งเตรียมจะประกาศอำเภอสุไงโกลก
เป็นเขตภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน
เนื่องจากว่าแม่น้ำสุไงโกลกตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤต
จากปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอสุขิริน
แล้วก็อำเภอแวงที่ไหลลงมาสมทบกัน
ระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งเกือบสองเมตรแล้ว
ก็ถือว่าวิกฤตอีกหนึ่งอำเภอนะคะ
จังหวัดยะลาค่ะหลังจากหลายพื้นที่มีปริมาณฝนตกมากกว่าร้อยมิลลิเมตร
อีกทั้งยังมีน้ำป่าจากภูเขาไหลลงมาสมทบ
ก็เลยทำให้เกิดดินสไลด์ทับเส้นทางได้รับความเสียหายกันไปหลายจุดนะคะ
มีพื้นที่ได้รับผลกระทบสี่อำเภอประกอบด้วยอำเภอยะหา
อำเภอบรรนังสตาอำเภอกรงปีนังและอำเภอรามันค่ะ
มีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย ห้าพัน กว่าครัวเรือน
ซึ่งล่าสุดถ้าพูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย
ก็ถือว่าเริ่มคลี่คลายไปตามลำดับนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาก็เริ่มลดน้อยลงแล้ว
จะมีก็เพียงที่อำเภอรามันแม่น้ำสายบุรีที่ระดับน้ำเอ่อล้นตลิ่ง
และยังท่วมบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะ
แล้วก็ติดตามข่าวสารทางสภาพอากาศเนี่ยอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ